หลามตัวใหญ่มากหลามเป็นเหตุสังเกตได้
เพราะวันดีคืนดีหมาของชาวบ้านหาย

หลักฐานมันปรากฏแบบนี้นะคะ

ขยอกออกขย่อน ถ้าหลามและเหลือมเนี่ยเรียกเวลาเอากินเข้าไปเนี่ยเรียกว่า ขยอก เออ

ตัวใหญ่มากนี่ค่ะหลามตัวนี้นะคะตอนแรกเนี่ยมันไปอยู่ที่รั้วประตูบ้านสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
มันหนีค่ะหนีไปอยู่ที่กำแพงไม้กำแพงไม้แล้วยังไงต่อ
ลักษณะกำแพงเนี่ยเป็นโพรงมันไปอยู่ตรงนั้นแหละสุดท้าย
ว่าในท้องเนี่ยเป็นหมาหรือเป็นแมวนะคะ
แต่ที่แน่พอเอาออกมาแล้วมันค่อยขย่อนออกมาแบบนี้

ชาวบ้านบอกอ๋อรู้แล้วก่อนหน้านี้

ใครเป็นหัวขโมยเจ้าตัวนี้นี่เองนะคะความยาวเท่าไหร่คะ
เมตรน้ำหนักโหยยี่สิบกิโลกรัม
นี่คือนับรวมเจ้าแมวที่อยู่ในท้องด้วยหรือเปล่าคะ
ยี่สิบกิโลกรัมค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่า
แถวนี้พบงูหลามบ่อยมากนะคะ

ก่อนหน้านี้ก็มีลูกหมาเพิ่งคลอดหายไปตั้งห้าตัว

นี่แหละเจ้าตัวนี้แหละที่มากินลูกหมาห้าตัวที่หายไปนะคะ